บุฟเฟ่ค่ะอิ่มละสี่สิบกินไปเลยจุกจ้า

พาไปเลยค่ะร้านอยู่ริมถนนมิตรภาพปากทางเข้าหมู่บ้านป่าตะแบก
ตำบลและอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
เลยจุดจอดพักรถหน้าโรงเรียนบ้านกรกสำรงไปประมาณสามสิบเมตร
คุณจะได้เจอร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ร้านนี้ค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณจิรเดชเขียนโพนะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอดีต
คนขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพเจอโควิดแล้วเจอภาวะน้ำมันแพงด้วย
ไม่เอาแล้วค่าคลองชีพก็สูงกลับบ้านดีกว่า
มาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบบุฟเฟ่ค่ะ
จุดเด่นพูดเลยว่าคือราคาค่ะราคาสี่สิบบาทเท่านั้น
เติมได้ไม่อั้นกินให้อิ่มเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวข้อไก่เลือดไก่ผักสดขนมหวาน
น้ำแข็งใสมีกันให้ฟรีเรียกได้ว่ากินกันให้จุก
ไม่อิ่มก็เติมได้เลยแต่สำคัญบุฟเฟ่ก็คือว่า
จะต้องกินให้หมดอย่าเหลือทิ้งนะคะ
บอกว่าอยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า
แล้วก็อยากจะให้ได้ทานกันอิ่มน้ำสำราญแบบนี้
ลูกค้าก็เลยแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
บอกเวลาหน่อยแล้วกันค่ะร้านนี้เผื่อว่าใครอยากจะมาอุดหนุนนะคะ
ไปได้ตั้งแต่สิบโมงเช้าร้านเปิดทุกวันค่ะ
ใครอยากจะไปนั่งพักผ่อนริมทางเขามีเปรย์ผูกเอาไว้ใต้ร่มไม้ด้วย
อยากจะงีบพักระหว่างเดินทางก็ได้หรือจะมาเติมพลังให้อิ่มท้องกันก่อนเดินทาง

เอาตีอยากกินตีนไก่